ความเชื่อพิธีกรรมคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะสร้างบ้านใหม่
เราก็จะต้องมีการทำพิธีเหมือนว่าลงเสาเอกนั่นนี่โน่นใช่ไหม
แต่พิธีกรรมล้านนาที่นี่เขานิมนต์พระมาทำอะไรไปดูค่ะ
ที่นี่อาจจะดูพิธีแปลกนิดนึงว่าพระสงฆ์มาสวดอะไรกัน
นี่คือพิธีขอขมาสวดถอนพื้นที่
เป็นพิธีบอกกล่าวเทวดาอารักษ์เจ้าที่ผีบ้านผีเรือน
ประเพณีโบราณของชาวล้านนาเขาเลยก็คือเขามีความเชื่อกันว่า
การจะขุดถอนสิ่งปลูกสร้างหรือว่าปลูกสร้างใหม่เนี่ยนะ
จะต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์มาชี้จุดแล้วทำพิธีสวดถอนนะคะ
จะต้องจัดเตรียมสตวงหรือกระทงจำนวนสี่ชุด
ก็คือสตวงช่อดำช่อแดงช่อเหลืองและช่อขาว
วางเอาไว้ทั้งสี่ทิศเลยค่ะ
เพื่อประกอบพิธีสวดถอนพื้นที่
ให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับพื้นที่นั้นด้วย
ถ้าหากมีการลื้อถอนโดยไม่ได้ทำพิธีนะ
เขาเชื่อกันว่ามันเหมือนต้องขึดต้องอุบาต
ต้องแบบมันผิดอะนึกออกไหม
มันหมายความว่าคุณจะเจอแต่ความไม่ดีโชคไม่ดี

มันเป็นความเชื่อที่ทำแล้วสบายใจอะคุณ

ความอุบาตความไม่ดีมันจะจางหายไป

อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะคุณคุณใบตองคุณพูดอย่างนี้กับผม

หมายความว่าคุณจะยังอยู่ไปดูที่นี่ไหมเวลาเขาทำพิธี
ใจคอไม่ดีอะถ้าเกิดว่าที่นี่เขาทำพิธีแบบนี้ ผมผมอยู่ไม่ได้เลยนะ ความอุบาท คุณชนะคุณจะทำไมอะ
ผมไม่ถึงกับขั้นอุบาทหรอก ทะลึ่งตึงตัง แค่
นี่ก็คือเหมือนเป็นพิธีตามความเชื่อของเขานะคะเขาบอกว่าถ้าทำพิธีนี้แล้วจะมีความสุขความเป็นสิริมงคลทำให้บ้านเรือนนั้นอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเอง
ก็ตามความเชื่อของโบราณของชาวล้านนาซึ่งแต่ละท้องถิ่นอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง
เล็กน้อยนะคะแต่เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ให้ข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันไป
หรือว่าใครมีไอเดียอยากจะแลกเปลี่ยนยังไงก็ส่งมาพูดคุยกันได้
ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกของท่านนี้ด้วยนะคะ
คะ ค่ะเอาล่ะไปดูอีก